ใช่ค่ะเป็นสาวนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงเลย
คนนี้ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งเก่งแล้วก็รวยมากด้วยนะคะ

แยกไม่ออกเลยจริงนะฮะสำหรับน้องปัน
รุ่นน้องที่นิเทศจุฬานะคะนางเรียนอินเตอร์อยู่นะคะ
ดิฉันก็รุ่นนานแล้วแหละแต่ก็ตีตาว่าเขาเป็นรุ่นน้อง
คืออย่างนี้นางทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ

แล้วชอบมากบอกว่ากินแล้วผอมหรือเปล่า

ลูกคุณเธอลูกคุณหนูมันก็ดีอยู่แล้ว
กระจ่างใสนี่คือกินอาหารเสริมหรือกินหลอดไฟคะ
นั่นน่ะสิคะไปฟังกันเรื่องธุรกิจกันเลยค่ะ

คือเรื่องหัวใจสวยขึ้นเป็นไง

ก็ปกติค่ะ ก็มีบ้างค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดตรงเปิดตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

พ่อก็พ่อก็รับรู้นะคะแต่คือเขาก็ไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามาอะไรมากอะ
ก็คือรับรู้ว่าโอเคทำอะไรไปไหนอยู่กับใคร

ดูน่ารักสดใสจังเลย

ลูกคุณคุณหนูนะคะต้องแบบ นิดนึงนะคะ

บ้านรวยพ่อออกตังค์ให้ทำ

แล้วก็นางมีปัญหาเรื่องเครียดลูกคนรวย

ปันขอให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ